คุณผู้ชมมีอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
เป็นเหตุการณ์อุกอาจมากนะคะเพราะว่ามีคนถ่ายภาพเอาไว้ได้
เชื่อว่าหลายคนอาจจะเห็นคลิปนี้ในโลกออนไลน์แล้ว
เป็นผู้ชายคนนึงอะค่ะถูกผู้ชายสี่คนคุณผู้ชมดูตามภาพ
เป็นกระบะสีขาวขับมาประตูเปิดเลยนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะมีชายชะกันลงมาประมาณสักสี่คน
ลงมาลากตัวผู้ชายคนนึงขึ้นรถไป
มือที่เราเซ็นเซอร์ไหมคะ ทุกคนมีปืนในมือหมดเลย
แล้วคนที่เนี่ยคนเสื้อขาวเนี่ยยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัดเพื่อขู่ด้วย
อย่าเข้ามานะใครจะเข้ามาช่วยไม่ต้องเข้ามาเลยนะ

แต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงแล้วนะคะ

ขึ้นรถไปแบบนี้แล้วขับออกไปเลยค่ะ
คลิปนี้ความยาวประมาณสักหนึ่งนาทีนะคะ ครับ
ทะเบียนหกกไก่ผพึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่งกรุงเทพ
คนที่ถูกลากขึ้นรถไปอะค่ะ
ชื่อว่านายดานัยสุดโสมหรือว่านายเต้อายุสามสิบสามปี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวัดด้วยนะคะ

เต้ถูกลากขึ้นรถถูกอุ้มขึ้นไป
ขณะกำลังร่วมงานบวชนะคะ

โอ้โห ตอนนี้ครอบครัวตอนที่เกิดเหตุในครอบครัวก็เป็นห่วงกันมากนะคะ
เพราะว่าคนที่ลากตัวขึ้นไปเนี่ยปืนครบมือมาก
แล้วไปกันหลายคนแล้วก็ไม่รู้ว่าไปไหน
จนกระทั่งตกเย็นวันเดียวกัน

มีนายเอกพลเอี่ยมวิสูจน์นายเชิดศักดิ์คุ้มพักดี
นายจตุพรศรีสวัสดิ์แล้วก็นายนิธิกรพวงสุนทรสี่คน

มาที่สอนอตลิ่งชัน

คนที่อยู่ในคลิปเนี่ยค่ะเนี่ยมาแบบนี้เลยตอนเย็น

หน้าปิดตามาแต่มามอบตัวแล้วเอานายดานัยที่อุ้มไปมาส่งด้วย

มีแผลแตกที่หัวคิ้วด้านขวา

เขาบอกว่าหลังจากที่ถูกลากขึ้นรถไปเนี่ยนะ
โดนทุบตีที่หน้าโดนทุบตีที่หัวหลายที่
โดนจับใส่กุญแจมือแล้วทุบตีต่อด้วย

ก็เลยพาเขามาส่งที่สอนอตลิ่งชัน

เขาบอกเข้าใจกันแล้วก็เลยพามาส่งแล้วมอบตัวด้วย
หลายคนก็ยังงงว่าเอ๊ะนี่ตกลงอะไรนัดกันหรือเปล่า

งงกับมูลเหตุที่มันจะเกิดขึ้น
คุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปเลยค่ะ

คุยกับพ่อของในเต้ที่ถูกลากขึ้นรถไปเนี่ย
คุณทวีศักดิ์สุขสมเขาก็บอกว่า
ลูกชายไม่ได้มีประเด็นหนี้สินหรือขัดแย้งกับใครนะ

น้องสาวก็บอกว่า ได้ยินกลุ่มคนร้ายมันพูด ว่าพี่ชายก็คือในเต้เนี่ยสั่งให้คนรู้จักในเรือนจำไปทำร้ายน้องชายของคนก่อเหตุที่ติดคุกอยู่ในเรือนจำเดียวกันเนี่ยแหละ
แล้วเขาก็เลยกลับมาแก้แค้นเลยยกพวกมาแก้แค้น
เธอก็บอกว่าเธอก็พยายามติดต่อกลุ่มคนร้ายบอกว่าให้คืนตัวพี่ชายมาแล้วจะไม่เอาเรื่อง
แต่กลายเป็นว่าพอกลุ่มคนร้ายพานายเต้มาส่งที่สอนอเนี่ยยืนยันบอกว่าเดี๋ยวจะขอจ่ายเงินให้สี่หมื่นบาทแต่ขอให้ยอมความเรื่องนี้
ถูกต้องเลยฮะที่คุณพ่อพูดเนี่ยถูกแล้ว
คือไปยอมความง่ายไม่ได้มันอุกอาจมากใช่ไหม
แล้วถ้าปล่อยไปยอมความก็ได้แล้วอนาคตใครจะรับประกันว่าสี่คนนี้จะไม่มาก่อเหตุแบบนี้อีก

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาไปห้าข้อหาเลยนะคะ
แล้วก็ยังมีคนหลบหนีอีกหนึ่งคนด้วยผู้ก่อเหตุอีกหนึ่งคนตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานขอสารอนุมัติหมายจับ
ซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจตรีเอกชัยบุญวิสุทธิ์ผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจนครบาลเจ็ดก็บอกว่าสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย
ผู้ก่อเหตุก็ให้การตรงกับที่น้องสาวของผู้เสียหายเล่าเหมือนกันว่า คือตัวเขาอะกลุ่มของเขาเนี่ยถูกกลุ่มของนายเต้ที่ถูกลากขึ้นไปทำร้ายเนี่ย ไปทำร้ายก่อน
คือโดนกลุ่มในเต้ไปทำร้ายกลุ่มของเขาก่อนเขาก็เลยยกพวกมาเอาคืน
ก็คุณก็ต้องไปแจ้งความใช่ไหมคุณถูกทำร้ายคุณก็ไปแจ้งความ
จะมาใช้ปืนลากเขาขึ้นรถเป็นสารเตี้ยแบบนี้มันก็ไม่ใช่นะคะบ้านเมืองเรามีกฎหมายนะ